คุณผู้ชมฮะเคยสั่งอาหารอะไรแล้วไม่ตรงปรกไหม

คือลูกค้าคนหนึ่งนะสั่งกะเพรา
กะเพราหอยนังรมโปะไข่ดาวสักนิดหนึ่ง
ในภาพที่ตอนสั่งไปโอ้โหหอยนางลมเป็นสิบตัวเลย
นี่นี่คือภาพที่เขาสั่งไปและเขาต้องการได้แบบนี้

แต่สิ่งที่ได้มาคืออะไรรู้ไหมคุณ

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปหน่อย
ว่าพอเขาได้กระเพราหอยนังรมโปะไข่ดาวมา
มันเป็นสภาพไหนมีแต่วิญญาณฮะ

ไอ้ที่เขียขึ้นมานั่นอะไรอะคะคุณ

หอยนังรมตัวใหญ่อยู่ตั้งหลายตัวนะ
ลองเปรียบเทียบคู่กันสิเอาภาพขึ้นมาคู่กันหน่อยซิแล้วก็ของจริงที่ได้เนี่ยมันคืออะไร
นี่คือของจริงที่ได้นะครับ
เขาบอกว่าเคลียร์และหาไม่เจอเลย
เศษของหอยนังรมมันไปซุกซ่อนอยู่ในข้าว

พวกเราคือผู้บริโภคระบุข้อความว่า
กะเพราหอยนังรมจากร้านแถวบางปลาสมุทรประการในแอปดูสิ่งที่ได้รับ
หอยเละไม่เป็นตัวที่สำคัญคุณกลิ่นเหม็นเน่าอะ

หอยมันไม่สดนะฮะหอยเสียนะครับ
แล้วก็ยังทำส่งลูกค้าได้ยังไงนะฮะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะพอเป็นเรื่องเป็นราวออกมา
คนเข้าไปแสงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย
บอกโอ้โหถ้าเราได้รับมาแบบนี้เสียความรู้สึกจริง
และพี่เขาได้ไปแจ้งให้ทางร้านรับทราบไหม

ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปพบกับผู้บริโภครายนี้
ก็คือคุณขวัญชัยศรีอุทัยพรนะครับ

เมื่อวานนี้ครับผมอยากกินอยากกินนะคุณนะ
แหมกะเพราหอยนางรมในรูปเนี่ยโอ้โหหอยก็เยอะนะ

ผมก็เลยสั่งอาหารผ่านแอปชื่อดังมาทั้งหมดสี่อย่างนะครับ
ซึ่งทุกเมนูปกติดีคือสั่งอะไรมาบ้างคุณ

ยกเว้นอันนี้แหละครับกะเพราหอยนางรมไข่ดาวนะฮะ
มันเป็นซากหมดเลยครับไม่เป็นตัวหอย

ยังไม่ได้กินเลย มามาแบบนั้นเลย นะฮะ

พอผมเห็นเละปุ๊บผมดมก่อนเลย

โทรไปก็ ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ

เป็นเสียงคนข้างคนที่รับสายนะฮะ

ผมก็เลยบอกว่าถ้าหด มันไม่ใช่แบบนี้
โอ้โหเนี่ยตอนแรกที่เขาโทรไปคุยกับทางร้านนะ

ทีนี้พี่ขวัญชัยเขาก็เลยไม่กินนะ

เออหรือมันไม่หดวะหรือมันหายไปไหน

โอนเงินคืนมาให้พี่ขวัญชัยเขา

ถามว่าแล้วไข่ดาวพี่เขาได้กินไหม

แต่เขาบอกว่าไอ้ต้มยำไข่ปลาโอเคตรงปกนะ
แล้วก็อะไรนะแกงจืดไข่น้ำก็ตรงปกนะ
ก็เหลือไอ้นี่แหละแค่กะเพราหอยนางรมนี่แหละครับ
คุณขวัญชัยนะบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
แต่ที่สำคัญคือเรื่องคุณภาพของอาหาร

เพราะหากลูกค้ากินเข้าไปโอ้โหท้องเสียเป็นอันตรายได้
อาหารเป็นพิษที่สำคัญถ้าของไม่ตรงปกด้วยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณทำเมนูอะไรจะถ่ายไว้แบบนี้

เพราะพี่ขวัญชัยบอกอันนี้ไม่น่าจะใช่รูปที่ร้านเขา

มันสวยอยู่ไม่ต้องถ่ายใหม่ก็เอามาลง
แต่ว่าพอลูกค้าเขาคิดเห็นรูปแล้วต้องได้แบบนี้

มีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกรูปนี้เคยเห็น
ร้านอื่นก็เอาไปใช้นะเป็นรูปในอินเตอร์เน็ต
เออนะครับมันเลยไม่ตรงปกนะฮะ
แต่เรื่องคุณภาพของอาหารที่ร้านค้าทำให้ลูกค้าเนี่ย
สำคัญจริงนะ อย่าให้เสียชื่อเสียงด้วย ใช่ค่ะ
เออแต่พอพูดแบบนี้นี่จบข่าวเที่ยงแล้วอยากหากะเพราหอยนังรมอะ
ปกไข่ดาว ดูให้ดีนะเอาให้ตรงปกนะ
ใช่แต่ต้องหาร้านให้ตรงปกก่อนนะคะ